แจ๊คบอกไปช่วงนี้วงการหมอลำคึกคักคุณผู้ชม
คักขนาดที่ว่านักร้องลูกทุ่งหลายต่อหลายคนเนี่ย

อยากจะมาชิมลางงานหมอลำกันนะคะ
อย่างกับนักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อคนนี้ลุคโอปป้าสไตล์เกาหลี
แต่หัวใจก็รักหมอลำอยู่นะคะ
สำหรับน้องแบงค์อภิวัฒน์นั่นเองค่ะติดอกติดใจมากนะคะ
ขอขึ้นเวทีแม่นกน้อยเป็นครั้งที่สองแล้วล่ะจ้า
น้องแบงค์อภิวัฒน์ค่ะนักร้องลูกทุ่งเลือดอีสาน
เร็วนี้น้องแบงค์บอกว่ากำลังจะมีผลงานซิงเกิ้ลใหม่ค่ะ

อาร์ แอนด์ บี เออเอาเข้าไปนะปีนี้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ
แล้วก็ต้องถามถึงการไปร่วมโชว์ลูกคอบนเวทีเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพรหน่อยนะฮะ

ที่ได้ไปร่วมงานกับตำนานหมอลำ
เสียงตอบรับดีขนาดนี้แหมมันก็ต้องมีรอบสองใช่ไหมคุณ
แบงค์บอกเลยยี่สิบหกธันวาปีนี้พี่กาปฏิทินไว้เลยนะ
แต่งชุดเพชรเต็มยดเลยเดี๋ยวขึ้นเวทีหมอลำค่ะ
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจครับแล้วก็อีกอย่างก็รู้สึกภูมิใจด้วยครับ
มีมีครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ แล้วก็เตรียมเห็นแบงค์ใส่ชุดเพชรแน่นอน
แฟนคลับเราเหรอก็มีเชียร์บ้างครับมีเชียร์บ้างครับโอ้ยอยากเห็นน้องแบงค์เป็นพระเอกหมอลำจังเลย
อะไรเงี้ยขอบคุณแม่ๆด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้แบงค์ครับผม
คันบ่มีแฟนเพลงนะครับก็บ่มีแบงค์ในมื้อนี้นะครับ

ลูกทุ่งก็ชอบหมอลำก็ชอบนะคะ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกมีไอดอลคือพี่มนต์แคนแก่นคูณค่ะ
เลยขอฟังเสียงเพราะของน้องแบงค์ตามสไตล์เพลงของพี่มนต์แคนหน่อยจ้า พระธาตุเชิงชุมถามข่าว ผู้ผ่านบ้านเฮายังรอเสมอ ใจเข้ม
ร้องสดเพราะนะจ๊ะไม่ได้หล่ออย่างเดียวนะจ๊ะ

เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่ก็คือริมฝั่งหนองหานค่ะ
เพราะดีเนาะหน้าก็หล่อละมุนไปหมดเลยอะ